ท้ายดีกว่าเมื่อวานนี้หลังจากแถลงข่าวโอ้โหเราก็แถลงเป็นเวลาเดียวกับที่รายการสดของเราด้วยนะคะ

น้องเมรัชนกผ่านแล้วได้ไปแข่งกีฬาโอลิมปิกแล้วนะคะ
ก็มีกระแสความยินดีมากมายเกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ต
มีเหตุการณ์คลิปแถลงของน้องเมย์เมื่อวานนี้ แล้วก็มีคลิปที่เพื่อนๆทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยละค่ะ
ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทีมงานที่คอยช่วยเมย์แล้วก็ ทำให้เมย์ได้ไปแข่งในครั้งนี้
และในวันนี้เธอนั้นจงอยากยืน ลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง
ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหา

จริงแล้วคือต้องซ้อมก่อนนะ เพราะว่าได้ท่าอย่างพร้อมเพรียงแบบตั้งใจซ้อมแบบคิดท่าอะไร หกคนเต้นพร้อมกัน
เออนะคะ แล้วก็สุดยอดชอบชอบคนผู้หญิงเสื้อฟ้าด้านหลัง ด้านขวา นะคะ ด้านหลัง ใช่ไหม
ก็คลิปนี้ค่ะนำโดยคุณพรทิพย์บูรณประเสริฐศุกร์นะคะ
นิชาออนจินดาพลแล้วก็บุษนันอึ้งบำรุงพันธ์ค่ะ
ก็เป็นคลิปประกอบเพลงเธอผู้ไม่แพ้ลงในอินสตาแกรม

สามคนที่อยู่แถวหลังนะคะที่พูดมา

ก็นี่แหละส่งกำลังใจให้กับน้องเมรัชนกนะคะ
หลังจากที่น้องเมย์พ้นข้อกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้น

ใช่ค่ะตั้งแต่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ย
หน้าจอไทยรัฐทีวีข้อความในเฟซบุ๊ค

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังเหรียญ
ว่าน้องเมย์บอกว่าหนักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

แล้วสัญญาว่าจะเอาเหรียญมาฝาก
ไม่ได้กดดันน้องเมย์แต่รอรอดูเหรียญจากน้องเมย์
ส่งกำลังใจให้กับน้องเมย์ด้วยนะคะ